เป็นช่วงที่เราต้องมาให้กำลังใจกันนะครับน้องใบตองครับ

เพื่อต่อสู้ชีวิต

ติดตามได้จากรายงานของคุณอรพันธ์ขันทองคำครับ

ซึ่งเป็นตลาดเล็กในย่านแห่งนี้นะคะ
กับอาชีพขายขนมของคุณยายมาลี
ถึงแม้ว่าวัยจะล่วงเข้าสู่บ้านปลายของชีวิตแล้วนะคะ
แต่ว่าคุณยายยังคงยิ้มสู้ขายขนมมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
กว่า สามสิบ ปีแล้วค่ะที่คุณยายมาลีวัย แปดสิบเอ็ด ปี
สู้ชีวิตด้วยการขายขนมรสเข็นในตลาดบางโพเล็กแห่งนี้
นอกจากจะมีขนมมากมายหลากหลายแบบให้เลือกซื้อ
ที่ร้านคุณยายมาลียังขายน้ำอัดลมเย็นๆให้ได้ดื่มชื่นใจอีกด้วยล่ะค่ะ
แต่กว่าจะมาลงเอยด้วยการขายขนมรสเข็น
ยายมาลีเล่าย้อนกลับไปในอดีต เริ่มจากอาชีพรับจ้างพับกระดาษ
รายได้ก็เล็กน้อยไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่าย
เลยเปลี่ยนจากอาชีพรับจ้างหันมาเป็นนายตัวเองด้วยการค้าขาย
แต่ช่วงหลังมานี้รู้สึกไม่ค่อยมีแรงทำไม่ไหวเพราะอายุมากแล้ว
ยายมาลีก็เลยเปลี่ยนไปรับขนมมาขายแทนอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ

แต่ยายมาลีบอกค่ะว่าดีกว่าอยู่บ้านเฉย
เพราะอย่างน้อยมีเพื่อนคุยทำให้ไม่เหงาค่ะ
ก็มันอยากมาลูกก็ไม่ขาย
ตัวเองก็จะหยุดขายอยู่แต่มันไม่อยากหยุด
มันก็ไปมาได้ก็มา มาไม่ได้จะหยุด
บ้านก็พอมีอยู่อยู่ กินก็พอมีกิน
ถ้าไม่มานี่ก็มีกินลูกก็ซื้อให้กิน
ทุกวันในช่วงสายยายมาลีจะออกจากบ้านมาตั้งร้านขายของ
โดยจะหอบฮิ้วขนมมาจัดวางเรียงรายบนโต๊ะค่ะ
ส่วนลูกค้านอกจากเด็กก็มีคนที่ผ่านไปผ่านมานี่แหละค่ะ

เห็นยายมาลีนั่งขายของอยู่ก็มักจะแวะอุดหนุนเสมอ
เพราะเห็นในความขยันและความเป็นคนซื่อของยายมาลีค่ะ
แกก็เป็นคนขยันดีนะแล้วก็ซื่อตรงดี
มีอะไรนิดหน่อยแกก็ช่วยนะ
แกก็ช่วยทุกสิ่งทุกอย่าง ใช้ได้ครับน่านับถือ
ถึงจะเป็นแค่ร้านเล็กในตลาดเก่า
แต่สำหรับยายมาลีร้านขนมรสเข็นนี้เป็นเหมือนลมหายใจ
ที่ช่วยต่อชีวิตให้ยายมาลีได้ยิ้มสู้ต่อไปค่ะ
ไว้ให้กับคุณยายมาลีได้สู้ชีวิตต่อไปค่ะ
เป็นกำลังใจให้กับคุณยายนะคะสู้ชีวิต

คุณผู้ชมเนี่ยก็สามารถเป็นหนึ่งในกำลังใจให้กับคุณยายได้
ได้นี่แหละนะเป็นตัวอย่างของคนไม่ยอมแพ้ต่อชีวิตนั่นเอง

ไปกันต่อเลยที่จังหวัดสระบุรี
อะพาไปดูเรื่องราวของควายกันหน่อย

จะบอกคุณไปดูเรื่องของเจ้าควายน้อย
น่ารักมากอายุเพียงแค่เจ็ดเดือนนะคะที่สำคัญเลย
เชื่องมากเจ้าบุญรอดเนี่ยเชื่องมาก
แล้วก็ชอบทานอะไรรู้ไหมคะเหมือนคุณเลยชอบเดี๋ยว
เดี๋ยวผมชอบทานอะไรเหมือนกระบือ
ใช่เขาชอบทานข้าวไข่เจียวกับแตงกวาค่ะ
แต่กระบือทานไข่เจียวแตงกวา
ก็ชอบเหมือนคุณไงไปดูค่ะ ทานจริงๆค่ะ ไปดูกันครับ
ลูกควายตัวน้อยหน้าตาน่ารักน่าชังตัวนี้แหละค่ะ
มีชื่อว่าเจ้าบุญรอดวัยเจ็ดเดือนเพศผู้
ที่ชาวบ้านหมู่สี่ตำบลห้วยแห้ง
อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
ลือกันว่าลูกควายตัวนี้กินไข่เจียวเป็นอาหาร
แม่ช่างน่าแปลกใจจริงๆค่ะว่าทำไมควายถึงกินไข่เจียวได้
เจ้าของควายตัวนี้ก็คือคุณป้าทองคุณประทุมวัยห้าสิบสองปี
บอกว่าไข่เจียวผสมข้าวและแตงกวา
เป็นเมนูที่เจ้าบุญรอดชอบกินมากค่ะ
เพราะไม่ว่าคนในบ้านจะกินอะไร
เจ้าบุญรอดก็จะขอแจมกินด้วยเสมอ
ปกติมันจะกินย่าใช่ไหมล่ะ ครับ
แล้วทีนี้คนกินอะไรก็ต้องกิน

มากินเฟรนช์ฟรายกับกล้วยทอด

แล้วก่อนนอนล่ะครับเป็นไงที่เราจะมานอนมุ้งเนี่ย
ก่อนนอนก็อาบน้ำค่ะอาบน้ำให้เขา
อาบน้ำเสร็จเช็ดตัวเช็ดตัวให้แห้ง
ก็เรียกเขาเข้ามุ้งเขาก็มานอน
ป้าทองคุณประทุมบอกว่าได้ลูกควายตัวนี้มาตั้งแต่ยังเล็ก
ด้วยการขอซื้อชีวิตมาราคาเพียงแค่ห้าร้อยบาทเท่านั้น
แม่ป้าทองก็เลยเลี้ยงดูปูเสือเจ้าบุญรอดไว้ในบ้าน
พร้อมกับจัดที่หลับที่นอนให้อย่างกับสัตว์เลี้ยงเลยก็ว่าได้ค่ะ
ซึ่งเจ้าบุญรอดเป็นลูกควายที่แสนรู้มีนิสัยเชื่อง
ชอบอยู่กับคนและรักความสะอาดมาก
เพราะชอบการอาบน้ำถูสบู่ถึงวันละสามครั้ง

จากนั้นป้าทองก็จะเช็ดตัวให้เป็นประจำ
ไม่ว่าป้าทองจะทำกิจกรรมอะไรหรือจะเดินทางไปที่ไหน
เจ้าบุญรอดก็จะเดินตามไปด้วยทุกคนทุกแห่งเลยแหละค่ะ
แม้แต่งานศพตอนกลางค่ำกลางคืนแบบนี้
ลูกควายบุญรอดก็ไม่ยอมหลับยอมนอนค่ะคุณผู้ชม
เดินตามป้าทองมาช่วยงานศพเพื่อนบ้านที่วัด
ชาวบ้านในหมู่บ้านบอกเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่า
เห็นลูกควายบุญรอดเดินตามป้าทองตั้งแต่ตอนตัวเล็ก
จนตอนนี้ก็ยังเดินตามเหมือนเดิม
และชื่นชมว่าเป็นลูกควายที่แสนรู้
จะบอกง่ายอะไรง่าย บอกให้นั่งแล้วก็นั่ง เหรอเวลาพระพระสวดเขาจะนั่งไหม เขาก็นั่งมาแล้วก็ขึ้นไปเผาข้างบนด้วยขึ้นไป บนเมนด้วยค่ะ มีด้วยเหรอเหรอแสดงเขาเลี้ยงมานานแล้วนะ เขาเลี้ยงมาตั้งแต่น้อยๆอะค่ะ ใช้ชีวิต
มือนมนุษย์เลยนะ ค่ะก็แม่ก็ทำอะไรกินเขาก็กินตามเหมือนแม่ เหมือนคนเลี้ยงนั่นแหละ เมื่อป้าทองนั่งฟังพระสวด
เจ้าบุญรอดก็จะนั่งลงบนผ้าที่เจ้าของงานนำไปปูไว้ให้
เพื่อรอป้าทองฟังพระสวด
พอป้าทองเข้าไปถวายปัจจัยกับพระสงฆ์
ก็หนีไม่พ้นที่ลูกควายบุญรอดตัวนี้
จะต้องเดินตามเข้าไปร่วมถวายปัจจัยด้วย
แถมยังแสดงความน่ารักแสนรู้ให้กับพระสงฆ์และชาวบ้าน
ทุกคนในงานต่างทึ่งไปตามๆกันเลยทีเดียวค่ะ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน

การที่มันทานไข่เจียวเนี่ย
กลายเป็นว่าแปลกน้อยไปกว่าการพาไปทำบงทำบุญทำบุญ
มีถวายของ เป็นกระบือที่แสนรู้จริง

พูดเรื่องของบุญแล้วเดี๋ยวจะพาเข้าวัดครับ
ไปที่จังหวัดตรังนะครับไปดูวัดแห่งนี้
เขาบอกว่าสร้างโบสถ์ได้อย่างรวดเร็ว
ใช้เวลาเพียงแค่ห้าเดือนเท่านั้นครับ

โบสถ์ส่วนใหญ่เนี่ยจะประมาณหนึ่งปี ค่ะ
แต่ที่นี่เขาบอกว่าสร้างเร็วมากนะครับ
พระอุโบสถที่งดงามภายในวัดคลองเขาจันทร์
ตำบลหนองปลืออำเภอรัศดาจังหวัดตรังครับ

ประหยัดแล้วสอดแทรกคำสอนบนภาพวาด
ตามหลักธรรมของพระพุทธศาสนา
เพื่อให้พุทธศาสนิกชนนะครับได้ศึกษา

ใช้เวลาสร้างเพียง ห้า เดือนคุณผู้ชมครับ
ด้วยงบประมาณ สิบห้า ล้านบาทนะครับ

พระครูรัศดาเขตคณรักษ์เจ้าอาวาสวัดคลองเขาจันทร์บอกว่า
หลังนี้เนี่ยชื่อว่ากลางนาทีครับ
หรือว่าโบสถ์พระพุทธเจ้าห้าพระองค์
ภายในมีรูปภาพพุทธประวัติองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ส่วนด้านนอกครับมีพระบรมชายาลักษณ์ พระราชปารถพระราชดำรัส
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอีกด้วย
โดยการสร้างนะครับใช้หลักห้าสอ
สอแรกคือหนึ่งสร้างเสร็จสอสองมีสาระ
สสามสิ่งแปลกคือการออกแบบก่อสร้างที่แตกต่างนะครับ
สี่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็สอที่ห้าก็คือเสน่ห์นั่นเองครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นที่นี่ก็ถือว่าเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้
แล้วก็ศึกษาธรรมให้กับประชาชนได้ศึกษาเรียนรู้
แล้วก็สามารถไปท่องเที่ยวกันได้ด้วยนะ
สวยงามมากนะคะใครแวะเวียนผ่านไป ไปชื่นชมความสวยงามของโบสถ์แห่งนี้กันได้

วันนี้หลายข้อความที่คุณผู้ชมส่งมาทางไลน์ทักทายกันเยอะแยะมากมาย
รวมไปถึงหลายคนที่ทักทายคุณชนะมา
มีบอกว่าให้ติดรถไปตลอดกินด้วยเลยนะ
ใช่ไหมดิฉันก็อยากจะเถียงผมว่าวันนี้ยิ้มทั้งวัน
แต่ว่าคุณคะหลักฐานมันฟ้อง
ที่ติดตามรับชมเราในวันนี้ส่วนช่วงนี้หมดเวลาแล้วครับ
ลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ